เนี่ยชุด

เพราะว่าอะไรรู้ไหมมีทุกแบบแล้วทุกสีด้วย

เบลออะไรเรียกว่าเป็นลูกค้าชั้นดี
มันเรียกว่าใส่ง่ายใส่แล้วดูดีเสมอ
เพราะฉะนั้นใส่ต่อไป ใช่ มันใส่ง่าย เอ้าวันนี้หลายคนก็ติดตามเรื่องของไฟนะคะ
ที่นครนายกอะค่ะก็จริงๆเนี่ยเกิดเหตุ ลุกลามกันมาจริงๆตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมแล้วน่ากลัว มาก
ก็มีแบบมากมายคือวันที่ยี่สิบเก้าตั้งแต่เมื่อคืนช่วงคืนที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะเห็นภาพว่า
เขาทั้งลูกเลยเนี่ยโอ้โหมันแดงไปด้วยไฟป่าจริงอะนะคะ
ซึ่งล่าสุดจริงต้อง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
เขาก็มีการยุติภารกิจดับไฟป่าเขาแหลมเขาตะแบกนครนายกแล้ว
ก็จะมีการเริ่มปฏิบัติการใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ
ตอนนี้ก็คือแม้ว่ามันจะยังมีกลุ่มควันไฟปะทุจากบริเวณเขาชะพลู
จุดต้นเพลิงแล้วก็เขาตะแบกที่ไฟลุกลามตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาจนถึงวันนี้เนี่ยนะคะ
เรียกว่าก็มีการปฏิบัติการใช้เฮลิคอปเตอร์เนี่ยค่ะเอาน้ำขึ้นไป
เพื่อที่จะดับไฟนะคะใช้น้ำไปทั้งหมด
ถ้าเป็นวันนี้เนี่ยนะคะก็คืออยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นแปดพัน ลิตร
แล้วก็จะเริ่มปฏิบัติการพรุ่งนี้
คือมันมีการลุกลามผ่านเขาแก้วเขาแหลมลามไปเขาตะแบกด้วย
ซึ่งก็อยู่ด้านหลังโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้านะคะ
เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนก็พยายามที่จะควบคุมไฟป่าเอาไว้ให้ได้
ก็ทำให้สถานการณ์ไฟมันคลี่คลายลงไปได้บ้างนะคะ
ก็ไปปฏิบัติการโรยน้ำลงที่พิกัดไฟป่าที่เขาเกรงว่ามันจะเกิดการประทุขึ้น
ในบางจุดที่บริเวณเขาตะแบกก็เป็นพื้นที่เขาพระจังหวัดนครนายก
หลังจากที่เมื่อคืนเนี่ยค่ะลุกลามบนเขาแหลมก็มอดดับไปในบางส่วนนะคะ
ซึ่งส่วนใหญ่จริงต้องบอกว่าป่านี้เนี่ยคือเขามันเป็นเขาชัน
แล้วพื้นที่ที่เกิดไฟป่าเนี่ยมันอยู่บริเวณสรรเขาด้านบนด้วยนะคะ
ประกอบกับมันเป็นป่าที่เป็นป่าไผ่
ดังนั้นเนี่ยพอเจอกระแสลมเข้าไปเนี่ยมันก็ประทุขึ้นมา

แต่จริงเขาบอกว่าบนสรรเขาจริงก็จะมีในส่วนของความชื้นบ้าง
เขาจะแบ่งการปฏิบัติงานเป็นสาม กลุ่มด้วยกันนะคะ
ก็คือด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของพลเรือนที่นำกำลังรถน้ำต่างเพื่อจะเตรียมไว้
เพราะกันเรื่องของการที่ไฟมันจะลามลงมาด้านล่าง
อีกส่วนหนึ่งก็เป็นหน้าที่ของทางทหารที่จะไปดับไฟทางภาคอากาศนะคะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นเจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานที่จะเป็นการชี้เป้า
ก็คือเขาจะมีการชี้เป้าเลยว่าจุดไหนบ้างที่สามารถที่จะนำความชื้นเอาน้ำเนี่ยไปลงเพื่อที่จะดับไฟได้นะคะ
ทีนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกเองอะค่ะก็ตอนนี้ท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและแก้ไขไฟป่าก็เข้าไปเร่งแก้ปัญหาให้มันยุติแบบเร็วที่สุด
ท่านบอกบอกว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาเนี่ยมีการแจ้งเตือนพายุฤดูร้อน โดยเหตุการณ์เนี่ยเป็นปกติ แต่ก็จะมีควันไฟอยู่บ้างในบางพื้นที่ ส่วนสาเหตุที่เกิดไฟไหม้เนี่ยท่านบอกว่ามาจากฟ้าผ่าที่เขาชะพลูหนึ่งจุด ก็ทำให้เกิดการปะทุลามมาที่เขาแหลม แล้วก็มาวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ก็พบว่ามีลมแรงมาก ซึ่งทางด้านหน้าเขาแหลมเนี่ยคือพื้น

แต่สำหรับครั้งนี้ค่ะไฟมันลามอยู่บนแนวสรรเขาสูงแล้วมันก็เป็นจุดที่ค่อนข้างเสี่ยงอันตรายเยอะ
ก็เลยมีการเน้นย้ำเรื่องของความปลอดภัยของการทำงานเป็นหลัก รวมไปถึงคำนึงถึงทิศทางลมด้วยอะค่ะ
แต่ข้อดีคือจุดที่สูงของเขามีความชื้นอยู่บ้างก็พอที่จะบรรเทาได้บ้างทีนี้เนี่ยค่ะจริงๆเขาเนี้ยมันก็จะเชื่อมต่อติดไปกับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เขาใหญ่
หลายคนก็กังวลบอกว่าโอ้โหเนี่ยถ้าเกิดว่าไฟเนี่ยมันดับไม่ได้เนี่ยมันจะลามไปถึงเขาใหญ่หรือเปล่าเจ้าหน้าที่ตอนนี้เขาก็พยายามที่จะสกัดกั้นก็อีกอีกหลายกิโลกว่าจะไปถึงจุดนั้น แต่ว่า นะสภาพเนี่ยค่ะอย่างที่บอกไป ไล่มาตั้งแต่ยี่สิบแปดเลยนะคะยี่สิบเก้ามาจนถึงวันนี้ช่วงเช้าช่วงบ่ายก็ยัง

กิจไม่ได้ลงพื้นที่ไปก็มีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่ทหารเข้าไปช่วยเหลือ
ส่วนบิ๊กป้อมบอกว่าเอาล่ะพรุ่งนี้จะลงไปนะคะ

มันน่ากลัวจริงๆอะสามลูกสามเขาต้นไม้เป็นกี่พันกี่หมื่น คือ
ดังนั้นเนี่ยพอมันเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้เขาทั้งลูกแบบนี้
ควันไฟต่างที่มันจะลอยไปนะมันใกล้บ้านเรือนประชาชนมากดังนั้นเนี่ย
เจ้าหน้าที่เองเขาก็พยายามเร่งปฏิบัติการเพราะประชาชนในพื้นที่เนี่ย
เขากังวลมาก เขา กังวลมากเขาบอกว่า หน้ากากที่จะใช้ป้องกันเรื่องของฝุ่นควันแบบเนี้ยลำบาก แย่ มากอากาศแย่
เขาไม่มีตอนนี้จริงเขามีการแบบว่ารับบริจาคเรื่องของหน้ากากป้องกันด้วย

แต่ถ้าสมมุติวันนี้ที่เราจะต้องส่งกำลังใจไปจริงน่าจะเป็นเชียงรายกับเชียงใหม่

คือถ้าสมมุติเอาจริงวันนี้เราเราดูจากการที่ทุกช่อง

ก็ติดตามว่าสิ่งหนึ่งต้องใช้คำว่า
ไฟป่าล้อมตัวเมือง
ใช้คำว่าไฟป่าล้อมตัวเมืองเลยเนี่ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไฟป่ามันล้อมโอเค

เพราะฉะนั้นเมื่อมันไหม้มากขึ้นมากขึ้น
ตอนนี้ชาวเชียงใหม่เองเนี่ยรุนแรงแสบจมูก
คาดว่าวันนี้ค่า พี เอ็ม สองจุดห้าเนี่ย
สูงสุดในรอบปีฮะ

เขาใช้คำว่าเนี่ยสามสิบมีนาเนี่ยวันนี้

แล้วตอนนี้ยังครองแชมป์เมืองคุณภาพอากาศแย่ที่สุดของโลก

อย่างแรกจุดฮอตสปอร์ตที่เราบอกมีการรายงานเกี่ยวกับฮอตสปอร์ตเนี่ย
ฮอตสปอร์ตเนี่ยมันเพิ่มขึ้นทั้งฝั่งไทยเท่านั้นไม่พอ
ฮอตสปอร์ตไปเพิ่มขึ้นที่ฝั่งลาวแล้วก็พม่า

สิ่งหนึ่งที่ตอนนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดบอกโอเคละ

กำลังจะเอางบสำรองแจกหน้ากากอนามัยหนึ่งแสนชิ้นก่อน

ความโชคดีบนความโชคร้าย
คืออย่างน้อยตอนนี้เด็กมันปิดเทอม แต่เขาก็ต้องมีเรียนซัมเมอร์กันใช่ไหมล่ะ ปีนี้ อาจจะต้องงดเรียนซัมเมอร์กันหน่อย เขาว่าอย่างนั้นซึ่งไอ้ไฟ ป่าที่เกิดขึ้นหลายๆพื้นที่เนี่ยก็คือเอาง่ายๆสมมติเชียงใหม่ก่อนมันรอบๆตัวเมืองเชียงใหม่ฮะ เพราะฉะนั้นเมื่อมันเกิดรอบๆอ่า ส่วนใหญ่ อืม ก็ กระทบเด็กอีกแหละ ว่างั้นเถอะ กิจกรรมที่ต้องออกนอก บ้านค่ะ ควันมันก็จะเข้าสู่ในเมือง มันก็จะสะสม อืม

เช้าเนี่ยเขาบอกว่าหนาแน่นที่สุดนะฮะกลิ่นควันเนี่ยคละคลุ้งไปทั่วพื้นที่เลยค่ามลพิษในอากาศในตัวเมืองเชียงใหม่คาดว่าจะเห็นตัวเลขที่คุณน่าจะตกใจล่ะสูงสุดในรอบปีนี้เลยนะ
ขณะที่ต้องบอกว่าเชียงดาวเชียงดาวตอนนี้หนักที่สุดฮะเพราะอะไร
เชียงดาวเนี่ยไปเจอวิกฤตไฟป่าดอยหลวงเชียงดาวด้วยเพราะฉะนั้นหลายโรงเรียนเนี่ย
ขนาดเดียวกันวันนี้ คนเชียงใหม่ก็บอก บางคนเมื่อก่อนเราต้องออกมาออกกำลังกาย
วันนี้ขออนุญาตเตือนอย่างอย่างแบบซีเรียสคือเพจเฟซบุ๊กหน่วยวิจัยสนามไฟฟ้าประยุกต์ในงานวิศวกรรม
วิทยาลัยเทคโนโลยีแล้วก็สหวิทยาการ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเนี่ย
เขาโพสต์ภาพฝุ่นครับพร้อมระบุว่า

ซีเรียสสิ่งที่ซีเรียสคืออะไรฮะ

อย่าไปออกกำลังกายโดยเด็ดขาด
เพราะอย่าลืมว่าการออกกำลังกายดีไหมดี
แต่มันเป็นช่วงที่ร่างกายเราอ่อนแอนะ

เพราะฉะนั้นฝุ่นมันก็จะเข้าร่างกายเราง่าย
นึกออกไหมตอนเช้าตอนอย่างที่เราบอกอู้เมื่อก่อนอากาศมัน
มันลอยต่ำปุ๊บมันจะมีผลต่อการหายใจของมนุษย์อย่างพวกเรา

เราหายใจมากกว่าหนึ่งร้อยลิตรต่อนาที
ถูกค่ะเพราะปอดต้องการลมหายใจเข้าไปเยอะ
ถ้าความเข้มข้นก็อยู่ที่เก้าสิบไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตร
จะประมาณเก้าล้านเมตร

แล้วคุณคิดดูว่าเราหายใจร้อยลิตรต่อนาที
ลิตรเท่ากับเก้าล้านเมตร
เท่ากับเราหายใจหนึ่งร้อยลิตรต่อนาที

อยู่หนึ่งลิตรประมาณเก้าล้านเมตรถูกไหมคะ

เกาะเข้าไปอยู่ในปอดของเราเต็มไปหมดเลย
เพราะฉะนั้นมันเป็นไปได้ยากเข้าใจ
การออกกำลังกายต้องใส่หน้ากากอนามัยมันหายใจไม่ออกอยู่แล้ว

คูณให้ดูเลยนะดูสิ

สถานการณ์หมอกควันแล้วก็ไฟป่าของเชียงใหม่

เนื่องจากไฟป่าเนี่ยเกิดขึ้นในหลายพื้นที่
ซึ่งเขาล้อมตัวเชียงใหม่
วันนี้ถ้ามุมภาพมุมสูงจากเชียงใหม่เนี่ยนะครับ
วันนี้ตัวเมืองเชียงใหม่ถูกปกคลุมไปด้วยหมอกหมดเลย

รวมถึงพุ่งขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่ง มีค่ามลพิษสูงที่สุดของโลกฮะ อันตรายนะฮะพี่น้องชาวเชียงใหม่เชียงราย เดี๋ยว อืมเดี๋ยวก่อนใช่ค่ะ

ไปเคารพธงชาติกันก่อนครับเดี๋ยวกลับมาฮะ ค่ะมาคุยกันต่อค่ะ วันนี้ตั้งแต่เช้าเลยเพราะตอนแรกเรารู้แต่ว่าค่ะ

แต่วันนี้เราเชื่อว่าเราตื่นกันมาสักสิบโมง

คือจริงก่อนหน้านี้ค่ะมันก็มี
เรื่องของการเชื่อมโยงเกี่ยวกับเว็บพนันออนไลน์นะคะ
กรณีที่คุณชูวิทย์เองก็มีการออกมาโพสต์เฟซบุ๊ก

แล้วก็มีการเชื่อมโยงไปถึง
อักษรย่อมม้าสามีดาราหอหีบ

เขาบอกว่าเป็นนุ่มเศรษฐีเก๊กับดาราสาวแสนสวย
ฉากเป็นชายหนุ่มผู้ประสบความสำเร็จ
คอนโดหรูสองชั้นระดับราคาสองร้อยกว่าล้าน
บ้านหลังใหญ่สุดของหมู่บ้านหรูราคาหลักร้อยล้าน
ขับรถเฟอรารี่สีแดงตามสไตล์คนรวย
แต่เบื้องหลังคือผัวพันกับเว็บพนันบอล
ทีนี้ค่ะเรื่องนี้ก็มีการพูดถึงกันต่อไป
จนถึงล่าสุดเนี่ยรองพบตรเอก
ท่านก็มีการนำเจ้าหน้าที่เข้าไปปิดล้อม

เพื่อที่จะค้นหาหลักฐานต่างที่เชื่อมโยง

โดยหนึ่งในนั้นมีบ้านหรูของคุณเมฆรามา
ก็เป็นสามีของคุณหยาดทิพย์ราชปานนะคะ
เบื้องต้นเข้าไปก็คือพบห้องลับ

ซึ่งภายในก็มีทรัพย์สินมีค่าต่างมากมายนะคะ
ทั้งพระเครื่องเลี่ยมทอง

เบื้องต้นก็พบห้องลับเนี่ยอย่างที่บอก
เจ้าหน้าที่ก็มีการตรวจยึดเอาไว้ตรวจสอบนะคะ
รวมไปถึงก็มีการตรวจค้นคอนโดหรูของคุณเมฆด้วยที่ย่านเอกมัย
ซึ่งก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่เขาใช้เป็นที่พักอาศัย

เรื่องต้นก็ทำการตรวจยึดรถยนต์เฟอรารี่สีแดงไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
แล้วก็รถยนต์หรูหลายรายการค่ะ
เจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจยึดทรัพย์สินในส่วนของนายเมฆ
ประกอบไปด้วยโฉนดที่ดิน เจ็ดสิบสอง ฉบับ
คอนโดหรูห้าห้องมูลค่าห้องละสามสิบถึงสี่สิบล้าน

นาฬิกาโลเล็กซ์สามเรือนพระเครื่องสิบองค์
รวมมูลค่าแล้วเนี่ยนะคะกว่าพันล้านบาทกันเลยทีเดียว
ทางด้านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์รองพบตรก็บอกว่า
ช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยตำรวจเปิดปฏิบัติการเข้าไปตรวจค้น
ปฏิบัติการรวมทั้งหมด สิบเจ็ด จุดค่ะ
เพื่อที่จะจับผู้ต้องหาตามไหมจับเกี่ยวกับเว็บพนันออนไลน์
แล้วก็ฟอกเงินเก้ารายด้วยกันนะคะ
โดยในจำนวนนี้เนี่ยมีในเมฆรามาอยู่ด้วย
ซึ่งการปฏิบัติการครั้งนี้ก็ได้รับการร้องเรียนมาจาก

แล้วก็คุณดิวอริสราที่มีการเปิดเผยข้อมูล
ตำรวจเขาก็มีการสืบสวนสอบสวนไปในทางลับ
จนพบความผิดชัดเจนนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของเส้นทางการเงินจากเว็บพนัน

ลองไปฟังเสียงรองผบตรค่ะ การเก็บพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุนะครับทรัพย์สินที่เรา
อกเงินก็ต้องยึดทรัพย์อันนี้ก็ต้องไปสู้กันในในเรื่องของของของ

ต้องเชิญหมดนะครับ ที่ใครบอกว่า เดี๋ยวเคลียร์แล้ว ไม่ต้องห่วงยัง
ชับทีมบอกว่าห้ามแตะต้องเรื่องผลประโยชน์เลย
ห้ามเด็ดขาดใครจะมาวิ่งใครจะมาอะไรไม่ได้ ทำไมไม่เอาเพราะว่าเป็นที่คนสนใจมันไม่เอา
นี่คือชัดเจนแล้วพี่ก็เตือนเขาบอกว่าถ้าใครมาติดต่อบอกว่าต้อง เดี๋ยวใส่ตังค์นะวิ่งได้นะ
ก็คุณวีซ่าเสียฟรีแล้วกันแล้วกันเพราะว่าเราก็ทางว่าตามพยานหลักฐานที่เตือนไว้เลยครับ
เราไปแล้วไม่มีไม่มีใครไปวิ่งเต้นช่วยคุณหรอกผมทำตามสัญญา
ซึ่งต้องบอกว่ารายละเอียดต่างๆเนี่ยเขาจะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการของการปฏิบัติการในครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้ สิบสามนาฬิกาค่ะ
เดี๋ยวก็ต้องรอดูความชัดเจนเพราะว่าตอนนี้เป็นการรวบรวมพยานหลักฐานต่าง
ทีนี้คนก็ไปถามว่าเอาแล้วคุณหยาดทิพย์ราชปานล่ะ

เรื่องต้นบอกว่ายังไม่พบว่ามีส่วนเกี่ยวข้อง
แต่ตามหลักของกฎหมายในฐานะสามีภรรยาเนี่ย

ก็จะต้องเชิญภรรยามาให้ปากคำด้วยนะคะ
ว่าคุณมีส่วนรู้เห็นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือเปล่า

มันเข้ามูลฐานการฟอกเงิน
ดังนั้นต้องตรวจสอบรายละเอียดเรื่องของทรัพย์สิน
แล้วก็บุคคลใกล้ชิดทั้งหมดด้วย

อย่างที่บอกว่าเรื่องนี้เราย้อนกลับไปสักนิดนึง

จากจุดเริ่มต้นมาจากคุณชูวิทย์เหมือนกัน

หลังจากนั้นปุ๊บคุณชุวิตก็มาเล่าว่าเป็นนางเอกสาว

แล้วก็บอกอ้าวไปพูดถึงคอนโดใช่ไหม

ปรากฏคอนโดสองร้อยล้านเนี่ย

เขาไปซื้อจากโบเกอร์เป็นนายหน้าคนกลาง

เขามาเกี่ยวกับการพนันออนไลน์เลย
แล้ววันนี้ก็ไม่ได้มีสัญญาณบอกเหตุมาก่อนเลยนะฮะ
ว่า นี่ขอดูนิดนึง
ปัจจุบันเนี่ยเขาบอกตามที่ปรากฏข่าวเกี่ยวกับตัวหนึ่ง
ปัจจุบันผมยังคงอยู่ในประเทศไทย

ข่าวที่ออกมามีการแจ้งเบาะแสแล้วจ่ายเงินจำนวนสิบล้าน

เป็นเพจปลอมที่ตั้งชื่อคล้ายหน่วยงานรัฐ

โดของผมนั้นไม่ได้ถูกยึดตามที่เป็นข่าว
แต่เป็นการอายัดตามกระบวนของกฎหมาย

ได้มอบหมายให้ทนายเนี่ยยื่นเอกสารพยานหลักฐานเพื่อชี้แจงต่อศาลแล้ว
เขาออกมายืนยันชัดเจนนะฮะ
ว่าผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันรายใด
ธุรกิจของผมทำรายได้มาจากธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริยทรัพย์
เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เราถึงเห็นเฉพาะ

ทางคุณหยาดภรรยาของผม
มีอาชีพส่วนตัวของเขาในการแสดง
เขาไม่เคยเข้ามาเกี่ยวข้องกับการทำงานหรือธุรกิจใดของผมเลย
เขาชี้แจงวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์
ปรากฏวันนี้ปฏิบัติการคือสามสิบมีนาคม
ห่างกันเดือนเดือนกับอีกสามวัน
เจ้าหน้าที่ก็ลงไปเพราะว่าท่านบอกว่า
เขามีการเช็คเรื่องของเส้นทางการเงิน
แล้วก็พยานหลักฐานต่างมันมีความเชื่อมโยงไปถึง
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยลงไปเพราะว่ามันมีการออกหมายสารออกมาอยู่แล้ว

เขาก็บอกว่าทำเกี่ยวอสังหาถูกต้องไหม
สังหาก็คือมันเฉพาะที่ดินโฉนดมันก็หลายร้อยล้านแล้วก็เป็นไปได้

โฉนดมันเยอะปึ๊กเจ็ดสิบสองก็หนายนะ

อืมก็ไปที่บ้านก็เจอเขาเนี่ยแหละเขาอยู่ที่บ้านอยู่

หลังจากนี้ก็ต้องดูว่าจะเป็นยังไงต่อไป
ก็แสดงว่าต้องออกเขาเรียกว่าอะไรต้องสามารถตรวจสอบได้ว่ามันไปถึงตรงไหน
แล้วก็ต้องยืนยันได้ว่าอ๋อนี่ไม่เกี่ยวข้อง มาจากไหน

นี่ก็หนึ่งเรื่องนะฮะอีกหนึ่งเรื่อง
เราน่าจะคุ้นเคยกับรถไฟฟ้าสายสีส้ม
เดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ย เป็นประเด็นใหญ่ เป็นประเด็นใหญ่ที่มาจากคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ส่วนหนึ่ง เป็นประเด็นกันเลย ใช่ค่ะ
มาพูดถึงรถไฟฟ้าสายสีส้มไม่มีความโปร่งใสอย่างนั้นถึงขั้นว่ายังไงครูอ้วนรู้ไหม
ว่า วันที่คอรมอนัดสุดท้ายอะ ก่อนที่จะ ยุบสภา มีการพยายามเอา รถไฟฟ้าสีส้มเข้าไป ค่ะ ใช่ ใช่ เรื่องเนี้ย
แต่ปรากฏว่าถูกตัดตกออกมาเพราะฉะนั้นมันก็ค้างเติ่ง
กว่าจะไปเริ่มนับหนึ่งใหม่ก็ต้องนู้นปีหน้าหรือเปล่า รัฐบาลใหม่ รัฐบาลใหม่ ใช่
คัดเลือกล้มประมูลรถไฟฟ้าสายสีส้มคือวันนี้ศาลปกครองสูงสุดเนี่ย
มีคำพิพากษากลับคำพิพากษาของสารปกครองกลาง
เป็นให้ยกฟ้องในคดีที่บริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชน
คณะกรรมการการคัดเลือกโครงการรถไฟฟ้าสีส้มสายสีส้มเนี่ย
แล้วก็การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยเนี่ย
จากกรณีที่มีมติในคราวประชุมเมื่อวันที่สามกุมภาพันธ์
ที่เห็นชอบให้ยกเลิกประกาศเชิญชวนการร่วมลงทุนตามโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม
อันนี้วิ่งจากบางขุนนล ไปถึงมินบุรีอะไกลไหมล่ะ

ถือว่าไกลนะฮะบางขุนนท์ไปถึงมินบุรีเนี่ยใช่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

จะเป็นยังไงต่อไปอืมก็เป็นเรื่องกันอีกต่อไป
ยังแม่ที่ไปฟ้องกันเรื่องจ่ายไม่จ่ายเนี่ย
ยังไม่จบเลยที่เขาบอก

แต่ก็คือรัฐมนตรีของเออจริงๆก็ต้องดูว่าจะเป็นยังไงต่อไป คมนาคม
แล้วใครต้องจ่ายแล้วแม่ตอนนี้กรทมหรือว่า

แต่คราวนี้ใครจะเป็นคนจ่าย

แต่ถามว่าวันนี้จำเป็นจะต้องมี

ประชาชน กระทบอย่างเต็มๆเลย จำเป็น

ตอนนี้แบบเป็นแบบรอบเลยใช่ออกจากตัวเมือง บางกะปิเปิดหรือยัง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
อยู่จากลาดพร้าวไล่ไปทางนั้นศรีนครินต่อไปทางฝั่งนู้น
อีกหน่อยมันจะไปถึงรังส่งรังสิตคลองเทิงอะไรเลยอะ พวกนั้น
ติดมากตอนนี้ติดหนักมากเลยค่ะศรีนครินหนักหน่วงมาก
เองก็เริ่มเห็นเขาเปิดดอนมงดอนเมือง
ก็ยังคนใช้น้อยนะ

เรื่องราคาเรื่องของการ

เชื่อมโยงเข้ามาหากว่าจะมาขึ้นรถไฟฟ้าได้

บางทีมันก็ไม่ต่อต้องเดินอ้อมอีก

แต่ถามว่าโอเคถ้ามันถ้าราคาดี

พี่รวมกันเดือนหนึ่งเท่าไหร่แล้วใช่ไหมล่ะ คนก็จะแบบ จริงจริง จริงว่ะ

แล้วหลายคนหารกันถูกกว่า
จริงไหม เขารวมมาแล้วสมมุติบวกค่าเดินทางค่าอาหารกลางวัน ค่านี้อีกแม่มันเกินมื้อนึงมันเกินสามร้อย แต่ว่าฉันถามไอ้พวกทีมงานทำไมพวกแกไม่ไม่จับรถใต้จง

ถูกกว่าหนูมีเงินเก็บไว้ค่าเช่าห้องอีก

มันบอกหนูเก็บเงินไว้กินหมูกระทะอะ

เอามาฟังข่าวดีๆกันบ้าง ข่าวนี้เป็นข่าวที่ทุกคนดูแล้วเนี่ยนะ
ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่กันไปไม่รู้เป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะคะ
แต่สำหรับตัวอ้วนเป็นอย่างนั้นเขาบอกว่าเปิดชีวิตของคุณลุงคนหนึ่งค่ะ
คุณลุงนี้ชื่อเป็นเหมือนภาษาอังกฤษเลยนะ บางข่าวบอกวิลลี่
บางข่าวบอกบิลลี่นะคะ แต่อายุ แปดสิบสาม ปี เดินเก็บขยะนะ
แล้วพูดภาษาอังกฤษค่ะคุณคะไม่ใช่ ภาษา อั งกฤษอย่างเดียว นะคะ My name is Billy.
ยังมีภาษาฝรั่งเศส เยอรมัน อิตาลีก็พูดได้นะ
โดยที่ผู้สื่อข่าวลงไปพบนะคะ ก็ได้ทราบได้ว่า
ลุงบิลลี่ของเราเนี่ยคือนายกฤษดาทรัพย์กมลค่ะ
ซึ่งรู้จักในนามของลุงบิลลี่อายุ แปดสิบสาม ปี จังหวัดขอนแก่นนะคะ
พูดภาษาอังกฤษอย่างคล่องแคล่วเลยทีเดียว
อย่างที่เราได้ผ่านผ่านตากันไปแล้วนะคะ คุณลุงบิลลี่ได้เปิดเผยบอกว่า
ตอนหนุ่มๆเนี่ยไปทำงานอยู่ที่ต่างประเทศ ทั้งเยอรมันทั้งอังกฤษ
ทั้งฝรั่งเศสและภาษาอิตาลีด้วยนะคะ ซึ่งแต่ละประเทศจะมีภาษาที่แตกต่างกัน
แต่ตนเนี่ยพูดได้ทุกภาษา โดยที่ของที่เก็บมาเนี่ยนะ
ไม่ใช่ของเก่านะแต่เป็นขยะการเก็บขยะเนี่ย
ได้เจอกับชาวต่างชาติ มีกรุ๊ปทัวร์ที่เป็นเอ่อ
กรุ๊ปที่มาท่องเที่ยวกันนะคะแวะมากินไก่ย่างค่ะคุณ
แต่ไม่มีใครพูดภาษาไทยได้เลย ก็เลยยื่นตัวเข้าไปช่วยนะคะ
นี่ค่ะภาพที่เห็นตรงนั้นเลยนะคะ แล้วก็พูดถึงการเก็บขยะค่ะ
เป็นความสุขแล้วก็บอกว่าตั้งใจอยากจะทำไปเรื่อยๆ
ถือว่าเป็นการออกกำลังกาย ส่วนเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ
ตนห่างโรงพยาบาลมานานมากแล้วมียาดีและร่างกายแข็งแรง
จากการที่เดินเข็น เอ่อเก็บขยะ ตอนเองเนี่ย
เลือกที่จะเก็บแต่ของที่ปลอดภัยแล้วก็ขยะจากอาหาร
คือขวดพวกกระป๋องเท่านั้น ถ้าขยะกลุ่มไหนมีกลิ่น
รับรองลุงบิลลี่ไม่เข้าไปยุ่งเลย มาฟังเสียงคุณบิลลี่ค่ะ
ภาษาอังกฤษด้วยค่ะเนี่ย What's your name? My name is Billy. It's a nickname. Billy. Billy, yes.

ผมแนะนำทุกอย่างเวลาที่เจอเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาเดินวนไปวนมาไอ้เราก็สงสาร เขาอยากจะกินแต่เขากินไม่ได้ไม่รู้ก็จะเอายังไง ใช่ไหมครับ แม่ค้าก็พูดไม่ได้ แล้วจะทำยังไงล่ะครับ เราก็ต้องตัวแทรก

เมื่อวันที่ยี่สิบแปดมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยค่ะที่จังหวัดชนบุรี
โดยการเสียชีวิตก็สร้างความตกใจให้กับคุณพ่อแม่แล้วก็ญาติของเขานะคะ
รวมไปถึงชาวบ้านในหมู่บ้านด้วยเพราะว่าน้องก็เป็นคนแข็งแรง

ผู้เสียชีวิตเขาเปิดเผยบอกว่าออกเดินทางจากจังหวัดบุรีรำเนี่ย
วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมด้วยรถบัสสองคันก็มีทั้งนักเรียนแล้วก็คณะครูไปด้วยกันห้าสิบห้าคน
ตัวเพื่อนเขาเนี่ยเขาบอกเขานั่งคันเดียวกับ น้องที่เสียชีวิต
ก่อนที่จะไปถึงชนบุรีเนี่ยเพื่อนบอกว่าขอนอนพักก่อน
ถึงตอนไหนให้เรียกนะตัวเขาเองเขาก็ไม่เอกใจอะไร
กระทั่งเวลาเก้าโมงเช้าเนี่ยค่ะวันที่ยี่สิบแปดมีนาเพื่อนไปปลุกแต่ไม่ตื่น
เรียกครูให้มาช่วยกันดูจากนั้นครูหลายคนก็ช่วยกันปั๊มหัวใจค่ะ
แล้วก็มีการเรียกรถกู้ชีพเพื่อที่จะพาตัวส่งโรงพยาบาล
แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาอืมเพื่อนผู้เสียชีวิตอีกคนนึง
ก็มีการออกมาบอกเหมือนกันบอกว่าเขาเนี่ยไปทัศนศึกษาก่อนจะจบระดับมัธยม
ซึ่งผู้เสียชีวิตเขาเป็นเพื่อนห้องเดียวกัน
เท่าที่ทราบก็คือเขาไม่มีโรคประจำตัวนะคะแต่เป็นคนที่ชอบเมารถ
ก่อนหน้านั้นเนี่ยเพื่อนบอกว่าหายใจไม่ค่อยสะดวกแล้วเขาก็มีอาการง่วงนอน
ไปฟังเสียงคุณพ่อดูค่ะ โรคประจำตัวไม่มี มีโรคประจำตัวไหมครับ ไม่มีเลย แล้วก่อนในนี้เนี่ยก่อนที่น้องจะเสียน้องได้คุยมาหามาหาคุณพ่อไหม
ไม่ได้คุยเลยครับ แค่ไปปกติครับ แค่ไปหลายรอบแล้ว
เคยไปหลายรอบแล้วคือไป

คือแบบน้องอายุยังไม่ไม่
ไม่มากสิบแปดเอง ใช่ แล้วก็แบบ เดี๋ยวนี้คนเรามัน จริง
แต่มันก็เป็นไปได้นะสำหรับการที่ขาดอากาศ

อากาศร้อนมากนั่งอยู่ด้านหลังด้วยหรือเปล่า

มันเกิดขึ้นได้ทุกเพศทุกวัย เราไม่รู้ว่าอะไรไปอุดตันตอนไหน ใช่
อากาศร้อนเราไม่เคยเจออากาศสี่สิบขึ้นอะ

แล้วแบบว่าคิดว่าเราไปอัดอัดอัดอัดอัดกันอยู่อย่างเงี้ย
ความเสียใจก่อนเลยอย่างแรก นะฮะ จริงจริงค่ะ เสียใจด้วย

สาวท้องแก่เจ็บท้องบนรถทัวร์

พรุ่ง สอง วันอีกสองวันไม่อีกวันหนึ่งพรุ่งนี้สามเอ็ด อยู่แม่ไม่อีกวันจันทร์พรุ่งนี้สามเอ็ด

เดี๋ยวมาดูว่าเลขอะไร
ภาคเหนือต้องบอกว่าอยู่ในระดับที่เรียกว่าวิกฤตมาก

มันมันเกาะฝุ่นมันดำพึดจริงนะครู

มีการออกมาโพสต์เรื่องของไอเดีย

โดยเขาบอกว่าใช้ได้นานประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า
สำหรับคนที่ไม่สามารถหาซื้อเครื่องฟอกอากาศได้
ทีนี้เนี่ยค่ะรองศาสตราจารย์ดรเจษฎา
ดูสินี่ขนาดอยู่ในบ้านนะ
รเจษดาเองท่านก็มีการออกมา

เดียวมันก็แห้งแล้วก็หลุดออกมาจากพัดลมแล้ว

เอามาแปะแล้วก็ใช้สก๊อตเทปแปะเอาไว้อาจจะดีกว่าอะไรอย่างนี้
คือวิธีนี้ที่เขาทำเนี่ย
มันก็เห็นแหละว่ามีฝุ่นติดแต่มันไม่ work มันไม่ มันก็มี ดำๆออกมา เลยอะ
คือมันอาจจะหลุดแล้วก็อาจารย์เขาอาจจะรู้สึกว่า

แผ่นกรองแบบนี้ที่หมอแลบ แผ่นกรองมันมีความหนากว่าไงหลายชั้นนะคะ
แล้ว พอ เวลาที่ วางขึ้นไปปั๊บมันก็มีการที่ดูดอากาศจากพัดลมออกไปอะ อ๋อขอ ดูหน่อยสิ
ผ่านข้างหน้าพัดลมออกไปนะคะมันก็ช่วยได้บ้างแหละ
อย่างแผ่นกรองเนี่ยคือมันแห้งไงคะพอมันแห้งเสร็จปุ๊บเนี่ย
แปะด้วยสก๊อตเทปอะมันก็จะอยู่ได้ยาวส่วนกระดาษทิชชู่เปียกโอเคมันเปียก
เวลามันแปะเนี่ยมันก็แปะอยู่ตรงนั้น
แต่ทีนี้ถ้าแปะสก๊อตเทปบางทีมันไม่อยู่ไง
อาจารย์เขาก็แนะนำว่าถ้าสมมุติจะใช้แบบนี้เนี่ย
ก็มาใช้เป็นแผ่นกลองไปเลยดีกว่า

ก็เป็นความดิ้นรนช่วยเหลือตัวเองนะ

ต้องหนีตายอย่างแบบว่าเห็นความร่วมมือของทุก

วันนี้เขาถึงบอกว่าทุกคนเอาค่าน้ำเราต้องเสียเงินนะ

แต่ปรากฏบอกว่าเฮ้ยมัน

เพราะเขาแปะปุ๊บแล้วมันดำ มันดำจริงอะไรอย่างเงี้ย คราบไง
แต่วันนี้แน่นอนใจเย็นนะเขาบอกว่า

ได้อะ แต่ปรากฏว่าเขาบอกคุณลองดูนะเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ดำเลยวันเดียวอะ
เผลอๆอาจจะต้องเปลี่ยนวันละสองอันด้วยซ้ำไป
แต่มันแพงมาก มันแพงแองจี้มันจะหยุดเมื่อไหร่วะ เนี่ยช่วงหน้าพ่อปลูก แพง
ก็ส่วนมาก เข้าหน้าฝนไปแล้ว ปีนี้กรมอุตุว่าหน้าฝนก็จะเข้าประมาณนู่นน่ะกลาง เพราะฝน ฝนลงมา
กลางเลยกลางเดือนพฤษภา ใช่ค่ะเพราะ เลยสงกรานต์ไปอีกเหรอ
ก็คือหน้าร้อนก็จะกินช่วงตั้งแต่ปลายกุมภามีนาเมษาใช่ไหมทั้งทั้งเดือนแล้วก็จะไป
ช่วงที่นักเรียนเปิดเทอมอะสิบห้าพฤษภา อะไรอย่างเงี้ ยสิบเจ็ดพฤษ ภาอย่างเงี้ยก็จะเริ่มเข้าสู่หน้าฝน สิบเจ็ดพฤษภา แต่มันจะมีการลุ้น

แล้วคุณได้มีอากาศแบบ

แต่ทำไมเวียงจันทร์ไม่เห็นจะติดระดับโลกกับเขาบ้างเลยวะ

หรือมันพอมันเป็นด้วยความมันเป็นเขาเรียกว่า

อาจจะโล่งแล้วลงไปทะเลไปฝั่งนู้น

ไม่หมายความว่าทางลาดมันไปทางนู้นไงแม่
แต่ของเรามันมีเขาอะไรเป็นแอ่งที่กัก

แหมมันก็ข้อดีก็เยอะนะ ข้อดี เยอะนะ ทุกอย่างมันก็ ทุกอย่าง

เหมือนกัน เนาะ อะไปอีกหนึ่งเรื่องฮะ

อีกสองวันกำลังลุ้นอยู่ว่า

คือเขาได้รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน
ที่ศูนย์กู้ภัยเวียงพิงจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย

ว่ามีหญิงปวดท้องใกล้คลอด
เฮ้ยแต่เขาบอกเลขเบิ้ลเหมือนสุนารีให้ฉันเลยอะ

แต่วันเสาร์มีโอกาสไปได้ที่เลขกระเบิ้ล

เขาบอกว่าปรากฏว่าได้มีผู้หญิงคนหนึ่ง

เดินทางมากับรถทัวร์โดยสารกรุงเทพท่าตอนฮะ

เป็นไงคะ
ละงงหนึ่งหกหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งอ๋อ
ก็ตามหาหนึ่งหกหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งถูกไหมแม่

เนี้ย โอ้ยเดี๋ยวนี้เขามีออนไลน์แล้วไม่ใช่เหรอ?
เด็กอะแม่
ดูดิ นี่ไง หนึ่งหกหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง รถทัวร์คันนี้ก็เดินทางมาจากกรุงเทพครับ
ก็ได้รับแจ้งว่ามีหญิงปวดท้องใกล้คลอดเนี่ย
ผู้ขับขี่รถโดยสารคันดังกล่าวเนี่ยตัดสินใจ
จอดรถรอยังบริเวณสถานีขนส่งแห่งที่สามของเชียงใหม่เนี่ยนะ
เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงเพราะว่าผู้หญิงคนดังกล่าวเนี่ยเป็นชาวเมียนมาร์
จากนั้นก็ได้คลอดเด็กทารกหญิงแองจี้
ผู้หญิงถ้าผู้หญิงลดหนึ่งลดหนึ่ง
น้ำหนักประมาณ สองจุดห้า กิโลกรัมออกมาอย่างปลอดภัยนะฮะ

ก็แบบต่างคนก็ดีใจกันด้วยที่เขาคลอดอย่างปลอดภัย
แล้วก็แต่ละคนเนี่ยก็ช่วยกันนำเงินมามอบให้เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการรักษาตัว

แต่ดูทะเบียนซะด้วยทำไมไม่ดูรถทัวร์วะ
หกหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งงวดหนึ่งเมษา

มาจากความน่ารักคืออะไรรู้ไหมคนบนรถช่วยกันลงขันด้วย
ให้เด็กคลอด ช่วยกันใหญ่เลยล่ะ ใช่
เดี๋ยวก่อนไม่เข้าใจคำว่าเด็กผู้หญิงแล้วลบหนึ่งหมายความว่าไง

เป็นผู้ค่ำวอร์ดเป็นเซียนของตัวเลขเนี่ย
เขาจะบอกว่าถ้าเกิดเป็นเด็กผู้ชายให้บวก๑

ก็ต้องเป็นต้องซื้อศูนย์หนึ่งหนึ่งด้วยแล้วก็ซื้อ

ศูนย์หนึ่งสองด้วย อ๋อ แต่ผู้หญิงต้องลด
แต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็ต้องลบหนึ่งก็คือ๑๐
ศูนย์หนึ่งหนึ่ง เป็นความเชื่อ

แป๊บจดแป๊บจดแป๊บ ไม่แต่คนแจ้งมาเลยว่าเลขของคุณแม่ที่พูดเมื่อวานค่ะ เต็มไปหมดแล้ว หาไม่ ใช่ แปดเจ็ด

เก้าแปด เนี่ย สอง แปดเจ็ดเก้าเนี่ย ชอบสองเลขนี้แหละ อืมโอเคอะ

ค่ะ
ไว้ตายแล้วหลังมีพลายกระซิบ
เล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกองถ่ายกองหนึ่ง

เกิดจากความผิดพลาดทางเทคนิค
เพราะ ดาราลืมปิดใหม่

เคยไหม เมย์เคยไหม คลาสสิกโอ้ เคยแบบว่าพระเอกนางเอกตอนนี้เป็นซุปเปอร์สตาร์
บางทีหนูไม่ได้ปิดนอกจากเฉพาะเข้าห้องน้ำ
แต่ พี่น่ะเต็มๆเลย
อยู่ในกองถ่ายไม่ได้เข้าห้องไม่ได้ปิดใหม่

เต็มเลยไม่ได้เมาเป็นแค่เสียงประกอบ อ๋อ

จริงบางทีเนี่ยถ้าเกิดหน้ามอนิเตอร์เขาไม่ได้เปิดเสียง

คนที่คุมสาวที่ใส่หูฟังได้ยินแน่นอน

เขาบอกมีผู้บริหารคนหนึ่งนั่งอยู่

บางทีเขาไม่ได้ปิดเสียงไง
พูดแล้วแบบฮะฮะแบบ

เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าอย่าบอกนะว่าข่าวนี้คือเป็นอย่างนั้น

ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้แล้วดาราคนก็ยังอยู่เนาะ อยู่ ไม่แต่แต่ รู้ไหมแต่เขาตั้งข้อสังเกตว่าน้องเขาตั้งใจนะ โว้ พวกแกรู้กันเหรอว่าเป็นใคร
ใจพูดให้ได้ยินนะ เออเพราะมันหลายครั้งแล้วเขารู้สึกแบบไม่ไหว

กลับเข้าโรงพยาบาลเลย ปวดหัวเลยใช่ไหมปวดหัวเลยปวดขมอง แล้วแบบวันนี้คืนดีร้อยวันดวงอะ เขาบอกผู้บริหารช่องใช่ไหมมานั่ง
ดูมอนิเตอร์อยู่ด้วย แม่งเอ้ยจัดจัดจัดจัดจัดจัดเหมือนแบบปาฐกถาทำให้ผู้กำกับ จนผู้กำกับเข้าโรงพยาบาลอะเธอ เล่นอะไรก็ไม่รู้แม่ง โอ้โห อืม คือจริงๆอะบาง จริงๆอะถ้าปกติเนี่ยตอน
กำลังจะถ่ายเนี่ยเขาจะเปิดเสียงขึ้นหน้ามอนิเตอร์
แต่ถ้าอยากจะพูดให้ได้ยินจริงต้องพูดตอนที่กำลังจะไปเข้าฉาก
ระหว่างการแบบซ้อมหน้าบทหรืออะไรอย่างนี้
เหตุเกิดจากน้องเสียงนกน้องเสียงนกเนี่ยไปถ่ายงานงาน
แล้วก็น้องเสียงนกด้วยชื่อเสียงนกจริงใช่ไหม

แล้วน้องเสียงนกเนี่ยเริ่มเพียร่างนางเหนื่อย เหนื่อย
อยากจะกลับบ้านเอ้ยเหมือนกันเลยมันคลาสสิกมาก
พอ ได้พัก เลยไปบอกบทให้ผู้จัดการ เอาว่าคนเหนื่อยอะ
เธอเธอช่วยไปวีนทีมงานให้ฉันหน่อยสิ
อ๋อ บอกบอก ผู้จัดการ ได้ผู้จัดกา คือนางเหนื่อยอยากกลับบ้าน
บอกบทผู้จัดการบอกเตรียมรับส่งว่าอู้เดี๋ยวนางจะเป็นคนดี
อีผู้จัดการจะต้องเป็นมารร้าย อ่า
เดี๋ยวจะต้องรับส่งกันว่าตัวเองอุ้ยใจเย็นนะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ
ปรากฏพอได้พักปุ๊บ
นะพี่ผู้จัดการขาช่วยจัดการวีนทีมงานทีมบอกหมดเป็นที่เรียบร้อยรอ
เวลาผู้จัดตัวแม่เนี่ยออกไปวีนตามที่น้องเขาบอกเสียงนกบอกซะก่อน
แต่เจ้าที่แถวนั้นน่ะน่าจะแรง อุ้ย
เพราะลูกลืมปิดไมค์เขาได้ยินแผนหนูหมดเลยลูก
โป๊ะโป๊ะมาก

คงไม่ได้ตั้งใจหรอกมึงถ้าวางแผนแล้วตั้งใจก็คงไม่ได้

เขาได้ยินเสียงบทแบบการต่อบท
ตายต่อบทละครเปล่าค่ะต่อบทให้วินทีมงานให้จะกลับบ้านค่ะ
บอกว่ามีการสั่งผู้ติดตามหมดแล้วลูก

นางออกมาขอโทษแล้วปรากฏว่าอู้

ก็ต้องสิ่งนี้ดีก็โอ๊ยก่อนจะตั้งใจจะถ่ายถึงสว่างกูก็ยอมแล้ว

ไม่รู้เล่าเหมือนรู้

คลาสสิกมันมีทุกรุ่นแหละ มันมีทุกรุ่นเม

ลูกค้าหยุดเต้นแบบมาขึ้นรถไปถ่ายเร็วไปถ่ายเร็วเนาะ ไปตามถึงที่

เพราะว่าหนูกลัวไปเป็นภาระให้คนอื่นเอาจริงเลยนะ

ถ่ายแต่ฉากกลางคืน อ๋อเคยมาแล้วลูกเขาถ่าย
คืนถึงเช้าเลยทีมงานสาบแช่งพี่กันจะไม่หายเลยน้อง

โอเคอย่ารับเลยดีกว่า
เอ้า วันนี้ไปดูอีกเรื่องราวหนึ่งค่ะใน
โซเชียลเองก็ออกมาแสดงความไว้อะไรนะคะต่ออาถนอมสามโทน
หรือว่าอาวิทยาเจตภัยค่ะหลังจากเสียชีวิตที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย
โดยทางเฟซบุ๊คของคุณกฤษดาอินทราวุฒิอดีตกำนันจังหวัดแพร่ก็มีการโพสต์ข้อความนะคะ
ระบุบอกว่าหลับให้สบายเถอะเพื่อนเกิดมาชาติหน้าขอให้เราเป็นเพื่อนกัน
ดนตรีเที่ยวกินหัวเราะด้วยกันคงไม่มีเพื่อนที่จะร้องเพลงให้พวกเราฟังอีกแล้ว
สำหรับอาถนอมสามโทนเนี่ยค่ะเป็นชาวจังหวัด แพร่นะคะอยู่บ้านวังหง
อายุ หกสิบสาม ปีก็สร้างผลงานที่เรียกว่ามีชื่อเสียงมากๆสำหรับเพลงเจ้าภาพจงเจริญ อ่า
แล้วก็ยังเป็นดารานักแสดงละครทีวีหากว่ามีกิจกรรมของหมู่บ้านเนี่ย
คุณอาก็จะไปร่วมงานตลอดนะคะทีนี้เมื่อเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ย
ตัวคุณอาเองเขามีโรคประจำตัวที่เขารักษาหายแล้วแต่ว่าเกิดโรคแทรกซ้อน
ก็เลยต้องเข้าไปรักษาตัวแล้วก็เสียชีวิตลงด้วยอาการสงบ
รวมอายุหกสิบสามปีด้วยกันค่ะโดยทางญาติมิตรก็จะตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่วัดนวลจันทร์เขตบึงกุ่ม
ต้องขอแสดงความ เสียใจ ด้วย นะคะ ขอ แสดงความ เสียใจด้วยนะฮะ
เพลงของคุณอดังมากจริง แต่ช่วงนี้เราพักเบรกกันแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวกลับมาค่ะ
พูดถึงความคลั่งรักเนี่ยคลั่งรักมันเป็นศัพท์ใหม่สำหรับพี่มากเลยนะ
คลั่งรักมันมันมันมันฟังดูดีดีอะชอบอะ
พูดถึงคลั่งรักก็ต้องพูดถึงน้องใบเฟิร์นกับน้องนายณภัทรของเรานะคะ
เขาบอกว่ามีการเสียการหนักกันมากเลยสำหรับคู่นี้นะคะ
เพราะว่ายกให้เป็นคู่ของความคลั่งรักอย่างมากเลยทีเดียว
ล่าสุด สาวใบเฟิร์นเปิดเผยบอกว่าการไปเที่ยวฮ่องกงตามรอยอินเทอร์เน็ต
ส่วนมากก็จะเป็นเรื่องของการงานเรื่องของความรักอื
แต่ส่วนนายที่ออกมาสัมภาษณ์เฟิร์นก็มีโอกาสได้ฟังตลอดน่ารักดี
โดยที่อยากจะเรียกแฟนเมื่อไหร่ก็เรียกเธอ
อยากจะจีบตลอดชีวิตก็โอเค
ให้จีบเลย

น่ารักมาก ใช่ แฟนก็ไม่ติดเนาะ เรียกตอนไหนก็เรียกเลยน้องบอกได้
เรื่องสถานะบอกว่าไม่ต้องคุยกันเลยก็ได้
ไม่ได้คุยกันหรอกเพราะว่าอะไรก็ได้ตอนนี้

สวัสดี ฮะ สวัสดี ค่ะ สวัสดีค่ะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา